กลุ่มชาวบ้านในตำบลบ้านกลุ่มอำเภอบางชะนี
ตำบลบางชะนีอำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาออกมารวมตัวกันประมาณสองร้อยคน
แล้วมีกระแสข่าวว่าจะมีการปิดประตูระบายน้ำคลองบางกุ้ง
เพื่อไม่ให้น้ำเข้าทุ่งทับน้ำซึ่งอยู่ในพื้นที่อำเภอบางปะหัน
โดยมีชาวบ้านอำเภอบางปะหันกว่า สองร้อย คนมาในวันนี้ด้วย
มีตำรวจฝ่ายปกครองร่วมติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด
ต่อมามีการเจรจาโดยหัวหน้าฝ่ายและบำรุงรักษาที่ หก
โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษามหาราช
นายอำเภอบางบานประหลัดอำเภอบางปะหัน

ผ่านไปสามชั่วโมงสรุปเบื้องต้น
ตำบลทับน้ำขอลดการระบายน้ำจาก หนึ่งเมตรเจ็ดสิบเซนติเมตร
ลดเหลือครึ่งหนึ่งเหลืออยู่ที่แปดสิบห้าเซนติเมตร
แต่จากการพูดคุยร่วมกันกับชาวบ้านกลุ่มอำเภอบางบาน
ขอลดลงอยู่ที่หกสิบเซนติเมตรก่อน
ทำให้ตอนนี้ประตูระบายน้ำบางกุ้ง
ระบายน้ำอยู่ที่หนึ่งเมตรสิบเซนติเมตร
หลังจากนี้อีกเจ็ดวันจะมาติดตามสถานการณ์น้ำอีกครั้ง
ทำให้การเจรจาวันนี้ยุติลงได้ด้วยดี
ต่างฝ่ายต่างพึงพอใจ